พนักงานเสิร์ฟผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย

บอกว่าถูกร้านไล่ออก

รุมกระทืบเธอนะครับ

แล้วก็เธอก็บอกว่าถูกชิงเงินสดติดมือไปด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมเราฟังความสองด้าน

เดี๋ยวเราไปฟังจากทางร้าน

แล้วก็งัดวงจรปิดมาให้ดูเลยนะ

โพสต์ข้อความระบุว่าถูกกาดในสารบันเทิงแห่งหนึ่งกว่า ยี่สิบ คน
ซึ่งจริงก็ต้องเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอนั่นแหละฮะ
เพราะเธอก็เป็นพนักงานของสารบันเทิงแห่งนี้
รุมทำร้ายเธอร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลตรงนี้ฮะ
ตบทั้งเอาผ้ามามัดมาปิดปากเธอเอาไว้นะครับ
อกจากนี้ยังถูกค้นกระเป๋าและชิงเงินสดสองร้อยบาทของเธอไปด้วย
แล้วเธอย้ำว่านี่คือผับจริงเหรอ
ลูกค้าทุกคนไปเที่ยวที่อื่นเลยนะ
ตลอดจนโพสต์ข้อความรัวหลายครั้งก่อนจะปักหมุดพิกัด
ที่ตั้งของร้านแห่งนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองตรัง

เจ้าของโพสต์ให้ข้อมูลยืนยันว่าถูกอีกฝ่ายทำร้ายจริง
โดยเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านดังกล่าว
แล้วลูกค้าชวนให้ดื่มเธอก็เลี่ยงไม่ได้เธอก็ดื่ม
แต่กลับโดนทางร้านตำหนิ
แล้วก็ถูกร้านไล่ออกทั้งที่เพิ่งทำงานได้ห้าวัน
และไม่ยอมจ่ายเงินค่าแรงตามที่ตกลงเอาไว้ด้วย
เธอก็ทวงถามแต่กลับถูกอีกฝ่ายเรียกกาดมากว่า ยี่สิบ คน
รุมทำร้ายพร้อมกับเอาเงินไปด้วยนะฮะ

ตอนแรก

แล้วผู้จัดการเขา

แต่หนูว่าหนูไม่ได้เมา

เธอบอกว่าเธอโดนกาดทำร้าย

แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปฟังความสองด้าน

ร้านอธิบายแบบนี้พร้อมกับโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้เดินมาที่หน้าเคาน์เตอร์หยิบกระเป๋าก่อนจะเปิดตู้เย็น
หลังเปิดตู้เย็นนะเอาขวดเบียร์นี่คุณคว่างลงพื้นเจ็ดขวด

กาดและพนักงานร้านต้องวิ่งเข้ามาห้ามปราม

อันนี้นะฮะพนักงานตกใจกาดต้องมาห้ามปรามต้องมาคว้าแขนนะครับ แล้วก็ยังมีวงจรปิดหน้าร้านจับภาพผู้หญิงคนนี้แหละฮะเดินมาที่โต๊ะซึ่งมีกาดของร้านเขานั่งอยู่ก่อนจะพังข้าวของบนโต๊ะ
คุณเนี่ยก็เป็นคลิปนี้ฮะโอ้โหเทนู่นเทนี่พังข้าวของบนโต๊ะไปหมดเลยนะครับดูคลิปกันหน่อยฮะ
คุณผู้ชมฮะแล้วทีนี้ฮะเราก็คุยกับทางด้าน รองผู้จัดการร้านนะครับ แล้วก็ผู้จัดการร้านด้วยนะฮะก็ยืนยันเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้บอกว่า
พนักงานเสิร์ฟคนนี้มีลูกค้าเนี่ยชวนให้ดื่มจริงดื่มเป็นช็อตไปนะฮะแล้วดื่มไปหลายช็อตหลายแก้วจนพนักงานหญิงเนี่ยเมาพอเมาแล้วก็เริ่มไปกับโต๊ะอื่นทีนี้ครับทางกาดหรือว่าพนักงานคนอื่นเห็นว่าไม่เหมาะสมแล้วที่จะไปละลานกับโต๊ะอื่นก็เลยเข้าห้ามปรามนะครับแต่ปรากฏทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจใหญ่เลยคุณไม่พอ
ใจใหญ่เลยนะฮะก็เลยโวยวายอาละวาดอย่างที่เห็นนะฮะทั้งไปที่ตู้น้ำนะแล้วก็ปาขวดอย่างที่เห็นในคลิปทั้งอาละวาดนะฮะส่วนที่พนักงานของร้านคนอื่นแล้วก็กาดเนี่ยเข้ามาห้ามปรามและเห็นว่าเข้าไปรุมเนี่ย แค่ไปจับไม่ให้เธออาละวาด ส่วนที่ต้องมัดปากเพราะอะไรเพราะเธอกัด ผู้หญิงคนนี้กัดกาอ๋อค่ะโอ้โฮดไปหมดเลย ก็เลยต้องมัดปากฮะอันนี้ในฝั่งของทางร้านเขาออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าเป็นหนังคนละ

เสียหายนะครับแล้วก็ตู้แช่เครื่องดื่มนะฮะยังมีร่องรอยขวดเบียร์ที่แตกกระจายอยู่ตรงพื้นอยู่เลย แล้วทำความสะอาดไปบ้างแล้วนะครับโดยทางร้านก็แจ้งความกลับนะฐานทำให้เสียทรัพย์แล้วก็อาจจะแจ้งความเรื่องของทำให้เสียชื่อเสียงด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ